พูดถึงแม่กุ้งคุณแม่ที่น่ารักของหนุ่มเกรทวรินทรกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ขานี้เขาเป็นห่วงเป็นใยลูกชาย
กลัวว่าลูกชายจะเหงาเพราะอะไรช่วงนี้ลูกชายโสด
ช่วงนี้ดิฉันต้องไหว้แม่กุ้งสวยนะไหว้สวย
ลายคนก็ซ้อมไหว้สวยๆ ทองแพงช่วงนี้พลอย นี่คืออย่างนี้เกรซเนี่ยเขาโสดใช่ไหมแม่กุ้งเขากลัว
เหงาถึงขั้นที่ออกปากชวนเกรทเนี่ยไปเที่ยวเกาห
แล้วความพีคคือรอบนี้อากาเซตัวจริงเสียงจริงอย่างหนุ่มเต้ยพงศกรเขาไปด้วย
ก็เลยพาแม่กุ้งเนี่ยไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง
คลิปนี้เนี่ยนะเกรทก็เพิ่งจะรู้ความจริงว่า
ไม่มีใครมาดูแลเกรทยามแก่ยามเท่า

ติดต่อสาวที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ให้ลองมาออกเดทกับลูกชายบ้าง
แบบว่ามาดูตัวกันเถอะอะไรอย่างนี้
แต่งานนี้จะบิวต์ขึ้นหรือเปล่า
แล้วเกรทกับแม่กุ้งทริปทัวร์เกาหลีเนี่ย
เขาจะแฮปปี้ขนาดไหนลองไปฟังดูค่ะ
แม่ไม่ว่าเนาะโสดเนาะไม่โสดโสดโสดโสด แม่ก็
บิ้วอยู่แต่ก็ยังบิ้วไม่ขึ้น ใช่ แถวบ้าน

อะไรอย่างเงี้ย แบบแนะนำไหมคะแบบ มันไม่ถึงขั้น

แล้วเกรทตอบว่าไงอะ บิวไม่ขึ้น

มันก็ไม่ได้มีเวลาแบบไปเจอใครอะไรอย่างนี้